คือผมบอกตรงนะผมไม่มีรถหรูให้นั่ง
ไม่ได้มีรถถังให้เธอขี่
แต่ว่ามีร้านอาหารดีจะนำเหนอ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าเนื้อคู่ที่ถูกใจ
ยังไม่เท่าเนื้อสันในติดมันไปเลย
เพราะฉะนั้นไปกันที่จังหวัดสมุทรปราการ

นี่บอกแล้วขอหมูมัน
ฟังแล้วงงมันคืออะไร ถ้าอยากรู้คำตอบใช่ไหม คืออะไร
ผมว่าอย่ารอช้าผมไม่อยากอธิบาย
แต่ผมอยากจะให้ภาพต่างมันอธิบายด้วยตัวมันเอง

เข้าไปกราบสักการะขอพรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ
ที่นี่ก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่นเองนะครับ
ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ส่วนใหญ่จะต้องมาขอพรที่นี่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ
เอาล่ะเรื่องของการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ทำเป็นที่เรียบร้อย
ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปอิ่มหนำสำราญกันกับอาหารจีนสูตรโบราณ

ไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ
คุณผู้ชมครับเราเดินทางกันมาถึงแล้วนะครับ
ร้านนี้ที่เราจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้มาลองทานกันดู

ข้าวเหนียวปากน้ำเจ้าเก่าสูตรดั้งเดิมด้วย

นี่คือเจ๊นุ้ยในตำนานใช่ไหม

เจ๊นุ้ยครับหน้าร้านของเราเนี่ยบอกหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
มีหมูตัวหนึ่งเลยค่ะมีครบเครื่องค่ะ
มีเนื้อหมูตับหัวใจปอดม้ามกระเพาะไส้อ่อนไส้ใหญ่ลิ้นค่ะ โอ้
เดี๋ยวเราจะไปอิ่มอร่อยกันกับเจ๊นุ้ยวันนี้ฮะ
คุณผู้ชมเมนูของเขานี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าขายกันมานานแล้วด้วย
สูตรของเราเนี่ยกี่ปีสูตรนี้

เกือบห้าสิบปีซาต่อตือหวน

ก็คือว่าตัวเองเนี่ยนะคะขายมาเป็นรุ่นที่สามค่ะ
คำว่าซาต่อก็คือรุ่นที่สามค่ะ
ตือหวนของเราเนี่ยมีความพิถีพิถันยังไง
ขั้นแรกเลยนะคะเวลาซื้อเนี่ยของต้องสดก่อน
แล้วก็เวลาทำเนี่ยต้องทำให้สะอาด
แล้วเวลาต้มเนี่ยนะคะต้องรู้ว่าอะไรต้มเร็วอะไรต้องตุ๋นนาน
ทุกอย่างต้องเปื่อยนุ่มกำลังดี
เนี่ยความพิถีพิถันของของตือหวนถ้วยเนี่ย
แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งที่เจนุ้ยเขาใส่ใจมากก็คือตัวเกียมชาย

ต้องดองเปรี้ยวนะคะ ถึงจะใช้ได้ อืม
แล้วก็ดองแบบโบราณนะคะ
นี่ไงคุณผู้ชมแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูหน่อย
เชื่อว่าหลายคนไม่เคยทานตือหวนจุกปี้ผมพูดถูกไหม
ถูกค่ะข้าวเหนียวกับเผือกนะคะยัดใส่ไปในไส้ตือหวนค่ะ

และอีกหนึ่งความพิเศษของร้านนี้คือ
ตือหวนจุกบี้หรือข้าวเหนียวยัดไส้ตือหวนที่
กว่าร้านอื่นที่ข้าวเหนียวของร้านจะยัดไส้เผือก
แต่โดยทั่วไปแล้วจะใส่เป็นถั่วลิสงตามสูตรดั้งเดิม
เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีอิ๊วดำสูตรพิเศษเฉพาะของร้าน
จนได้ชื่อว่าสาตอตือหวนข้าวเหนียวปากน้ำเจ้าเก่า
เดี๋ยวจะได้ทานกันนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร
รสสัมผัสแรกเลยนะที่สัมผัสได้ก็คือความเปรี้ยว
เปรี้ยวเสร็จปุ๊บมันจะมีความเข้มข้นแล้วก็หอมหวาน
ผักกาดดองมันไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไป
หอมเข้มข้นอบอวนอยู่ในปากเลยนะครับ
ชิ้นนี้คือตือหวนตือหวนก็คือไส้ใหญ่ ของหมู ค่ะ
เดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
คือบางคนอาจจะมองว่ามันเหนียวมันอาจจะเหม็น
เฮ้ยนี่ไม่มีเลยแต่มันหนุบรสชาติถือว่าอร่อยเลยนะครับ
หยิบขึ้นมาชิ้นนี้คือหัวใจหมูก็มีหัวใจ
เอา หัวใจหมูของที่นี่ ซอย พอเคี้ยวเข้าไปมันจะหนึบๆพอดี จ้ะ บางหน่อยค่ะ
ไม่เหนียวมากจนเกินไปไม่ต้องใช้แรงมากในการเคี้ยวให้มัน
หัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็กค่ะ
คุณผู้ชมชิ้นต่อไปนะนี่ปอด ค่ะ

ใช่ถ้าเราลองทานปอดหมูดูนะครับ
ทั้งชีวิตไม่เคยทานปอดหมูมันนิ่มมันนุ่มนิ่มแล้วมันละมุนอยู่ในปากอะ
เคี้ยวเข้าไปแล้วเออเฮ้ยนี่เหรอรสชาติปอดหมูคือมันอร่อยนะ
ไส้อ่อน

อันนี้หอมเลยไส้อ่อนหอมครับคุณผู้ชมครับ

สุดยอดไส้อ่อนที่นี่อร่อยจริง
มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมจะต้องทานด้วย
นี่เลยฮะตือหวนจุกบี้

มือผมล้างแล้ว แล้วเวลาทานก็ทานคู่กับ

น้ำจิ้มซอสดำเป็นซอสหวาน

มีความเหนียวของมันมีความหอม
แล้วเพิ่มอะไรรู้ไหมเพิ่มความหวานของเผือก
ถ้ามาที่นี่ก็ต้องสั่งสองเมนูนี้ถูกไหมฮะ ค่ะ
อร่อยแบบนี้ยกนิ้วให้อร่อยจริง
ใครไม่เคยลองทานตือหวนลองทานดู

เชื่อเหลือเกินคุณผู้ชมเห็นเราทานแบบนี้แล้ว

เจนุ้ยครับ เล่าให้ฟังหน่อยว่าร้านของเรา
มันตั้งอยู่ตรงไหนในตลาดราชาครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากจะโทรมาถามก่อน

เปิดทุกวันเว้นวันพุธนะคะ

เปิด สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ
แน่นอนเรามาถึงนี่แล้ว

สัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผม

โอ้โหคุณรู้ไหมว่าตือหวนเป็นอาหารที่หาทานยากมากเลย

ในการเตรียมแต่ละอย่างแต่ละชิ้นส่วนที่เป็นเครื่องในของหมู
ใช่แล้วแล้วอะไรนะเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกอะไรที่เป็นข้าวเหนียว

แต่ของร้านของเขาเนี่ยข้างในของเขาไส้ข้างในเนี่ยเป็นเผือก

โอ้โหน่าสนใจมีเวลาคุณชนะ
ถ้าถูกรางวัลก็อย่าลืมพาดิฉันไปลองด้วย
จังหวัดสมุทรประการนะครับคุณผู้ชมลองไปกันดู
ผมย้ำนะว่าควรจะต้องไปลองทาน
คือถ้าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานหลังบ่ายโมงไปแล้ว
ไม่ไม่การันตีว่ายังมีของครบ
ใช่แล้วแต่ว่าเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงไปจนถึงสี่โมงเย็นนะคะ
ถ้าเกิดถูกรางวัลอย่าลืมพาดิฉันไปทานด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ